วันนี้นะคะได้มีพิธีฌาปนกิจศพนางสาวช่อลัดดาค่ะที่ถูกสามีเอาน้ำกรดมาราดตอนที่นอนอยู่บนเตียงกับลูกสาวอายุสิบสองลูกสาวพาไปโรงพยาบาลพระรามสองโรงพยาบาลไม่รับการรักษาให้นั่งแท็กซี่ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งสุดท้ายเธอเสียชีวิตวันนี้ฌาปนกิจศพที่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นนะคะลูกสาวรำหน้าศพแล้วก็ร้องไห้นะคะจนถึงขั้นแบบเป็นลมไปเลยอะค่ะลูกสาวบอกว่าคิดถึงแม่มากๆหลังจากนี้ไปไม่ต้องเป็นห่วง

ไทยรัฐทีวีส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปที่ขอนแก่นเลยนะคะ

ไปที่บ้านแสงอรุณอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น
หลังจากญาตินำร่างของนางสาวช่อลัดดาธารวรรณ

ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
วันนี้ญาติสนิทเพื่อนบ้านคนรู้จักกับนางสาวช่อลัดดาก็
เลื่อนศพไปประกอบพิธีชาปนกิจที่วัดแสงธรรมรังศรี
ไม่ไกลจากบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทุกคนอยู่ในความรู้สึกที่ยังโศกเศร้าอยู่

ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
น้องเต้เต้ลูกสาวค่ะ ใส่ชุดไทยสีทองแล้วก็แต่งตัวสวยงามเลยนะคะ
เพราะว่ามารำหน้าศพของแม่เป็นครั้งสุดท้าย
น้องเต้เต้ใช้เพลงเชิญพระขวัญซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ซ้อมที่โรงเรียนมาก่อนหน้านี้

ระหว่างนั้นคนที่มาร่วมงานบางคนนะพอเห็นน้องเต้เต้รำ ร้องไห้เลยนะคะ คือ สงสารน้องอืม ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสคุยกับน้องเต้เต้ด้วยค่ะ น้องบอกว่าตอนนี้ยังรู้สึกแย่อืม นี่ฮะช่วงที่รำ
แต่ดีขึ้นจากวันก่อนก่อนมากแล้วก็บอกว่าคิดถึงแม่มากที่สุด
ที่รำหน้าศพแม่วันนี้ก็อยากจะให้แม่ดู
เพราะแม่ไม่ได้มาดูเธอรำนานมากแล้วอยากจะรำให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย
แม่ไม่ได้ดูหนูลำมานานแล้วค่ะได้ดูแต่ร้องเพลงค่ะ

ถ้าเกิดเต็มสิบหนูก็ประมาณสี่ค่ะมันก็ดีขึ้นนิดนึงค่ะ
เหงา อยู่กับแม่มาตลอด
น้องเต้เต้ก็เล่าเรื่องที่ผ่านมาให้นักข่าวของเราฟังด้วยนะคะ
ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ที่พ่อเลี้ยงสาดน้ำกรดใส่แม่เนี่ย
พ่อเลี้ยงก็เคยทำร้ายร่างกายแม่มาก่อนด้วย
ทะเลาะกันส่วนใหญ่เป็นเรื่องหึงหวง
ตัวน้องเต้เต้เองก็ได้แต่ร้องไห้อยู่ห่างเพราะกลัว
แต่แม่ก็เคยมาปรับทุกข์ให้ฟังว่าอยากออกไปจากชีวิตของพ่อเลี้ยงเพราะอึดอัดทรมาน
เต้เต้ก็คอยปลอบคอยให้กำลังใจแม่
แล้วก็บอกแม่ว่าให้อยู่กับลูกนะถ้าโตขึ้นเดี๋ยวลูกจะหาเงินเลี้ยงแม่เอง
ก็ไม่คาดคิดว่าพ่อเลี้ยงจะมาลงมือกับแม่ได้ขนาดนี้
เต้เต้ลูกสาวบอกว่าใจหนึ่งก็โกรธพ่อเลี้ยงนะคะที่ทำแบบนี้กับแม่
แต่อีกใจหนึ่งก็สงสารเพราะพ่อเลี้ยงก็ดีกับเธอมาตลอด
แล้วก็อยากจะบอกแม่ว่าหลังจากนี้ไปไม่ต้องเป็นห่วง จะดูแลตัวเองรวมถึงน้องและยายจะดูแลต่อจากแม่เองค่ะ
ก็มาบอกกับหนูว่า อยากออกไปจากชีวิตเขาอะค่ะหงุดหงิดมันอึดอัดอะค่ะมันทรมาน
หนูบอกว่า หนูก็อยากไปเหมือนกันนั่นแหละแม่ไม่เป็นไรหรอกอยู่กับหนูนี่แหละนะคะ
ก็อยากบอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้ค่ะเขาก็ดีมาเสมอแต่ทำไมทำแบบนี้
หนูก็ในใจก็สงสารเพราะว่าเขาก็ดีกับหนูค่ะอีกส่วนหนึ่งก็โกรธเขาบ้างค่ะ
บอกว่ารักแม่มากค่ะจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเลี้ยงน้องช่วยยายเลี้ยงยายให้ดีที่สุดค่ะไม่ต้องห่วง
เต้เต้ก็บอกนะคะว่าตอนนี้ก็มีญาติมาคุยอยากจะให้ไปอยู่ด้วยพร้อมจะส่งเสียค่าเล่าเรียน
แต่น้องก็เป็นห่วงยายเดี๋ยวรอคุยกับยายก่อนว่าหลังจากนี้จะวางแผนชีวิตยังไงดีขออยู่ดูแลยายดูแลน้องก่อนนะคะในช่วงเวลาแบบนี้
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่ทองอาจธารวรรณก็บอกว่า พอไม่มีลูกสาวแล้วก็ถือว่าขาดเสาหลักของครอบครัวจากนี้ไปครอบครัวก็คงลำบากมากขึ้นจนถึงตอนนี้ยังไม่ให้อภัยคนก่อเหตุค่ะนายคำตันสามีนะคะที่ก่อเหตุทำร้ายแบบนี้ แม่บอกไม่อยากเจอหน้านะไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาขอขมาอะไรทั้งนั้นต้องการให้ลงโทษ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

ภายในครอบครัวต่อไป ครับ คือวันที่ทางครอบครัวนะครับ
แล้วก็นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ได้แห่ลงศพของคุณช่อลัดดาไปที่โรงพยาบาลพระรามสอง
โรงพยาบาลแห่งแรกที่เข้าไปเพื่อขอให้รักษานะ
หลังจากถูกสาดน้ำกรดใส่ ไปขอทราบรายละเอียดต่าง
แล้วถึงขั้น ทุบโต๊ะกันเลยนะ นายอัจฉริยะบอกในวันนั้นบอกว่า
เดี๋ยวจะเอาถึงขั้นถอนใบอนุญาต ปรากฏว่าวันนี้นะครับ
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ยื่นหนังสือถึงนายประเสริฐชวีอินผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียน
เพื่อให้ตรวจสอบใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงอาคาร
ตรวจสอบอาคารและใบอนุญาตเปิดใช้อาคารของโรงพยาบาลพระรามสอง
อัจฉริยะบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมปีห้าเจ็ด
โรงพยาบาลพระรามสองได้เกิดเหตุไฟไหม้แล้วก็มีผู้ป่วยเสียชีวิตหนึ่งราย
ซึ่งจากการตรวจสอบในครั้งนั้น ทราบว่าโรงพยาบาลไม่มีการติดตั้งสปริงเกอร์
ว่าภายหลังเกิดเหตุได้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วหรือไม่ นอกจากนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีการต่อเติมอาคารผิดไปจากแบบที่วางไว้ ส่วนจะมีความผิดหรือไม่ต้องให้ทางสำ
เขตและกรมโยธาธิการเข้ามาตรวจสอบ
สำหรับโรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิ
นายอาชิระบอกว่าเป็นโรงพยาบาลลูกในเครือของ

ซึ่งหากใครใช้ประกันสังคม
ก็จะต้องไปใช้บริการที่โรงพยาบาลสหวิทยาการมะลิ

มีการทุจริตในการใช้หมอปลอมและพยาบาลปลอม
จากนั้นเมื่อมีการรักษาก็ไปเบิกเงินกับ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

จะเดินหน้ายื่นเรื่องตรวจสอบเรื่องนี้เช่นกัน
ขณะที่ทางนายประเสริฐชวีอินผู้มนวยการเขตบางขุนเทียน

บอกว่าจะให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขต
แล้วก็สำนักโยธาไปตรวจสอบรายละเอียดเบื้องต้น
โดยจะทำเป็นหนังสือยื่นไปทางโรงพยาบาลพระราม๒

จะต้องนำหนังสือใบอนุญาตการก่อสร้างมาแสดง
ว่าได้มีการก่อสร้างถูกต้องตามแบบหรือไม่
และการต่อเติมอาคารนั้นได้รับอนุญาตถูกต้องหรือไม่

ตามที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้

ก็ไปดูที่เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมของนายอัจฉริยะในวันนี้นะครับ
ได้แชร์โพสต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้โพสต์ได้ระบายเรื่องราวครับแค้นใจ
บอกว่ามีน้องสะพ้ายกำลังคลอดหลาน
แต่ทารกติดอยู่ในถุงน้ำคร่ำ

แต่ว่ามีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กำลังตกเป็นข่าวดัง

จนทำให้หลานของเธอต้องเสียชีวิต

เมื่อแจ้งโรงพยาบาลได้รับคำแนะนำว่า

ซึ่งใช้เวลานานประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่ญาติก็ยังโทรหาเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยให้พาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ก็ยังช่วยอะไรไม่ได้เพราะทีมกู้ภัยแนะนำให้รอรถฉุกเฉินจากโรงพยาบาล
ผู้โพสต์โพสต์ด้วยว่าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลแล้ว
ก็แนะนำให้พาน้องสะพ้ายไปส่งแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลอื่นโดยให้ไปเอง
เพราะว่าโรงพยาบาลไม่พร้อมทำให้หลานชายเสียชีวิตไม่ได้ลืมตาดูโลก
เขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ